ก็คือข้อมูลที่เขาแจ้งอะมันเป็นเท็จหมดเลย เพราะว่าวันที่หนึ่งที่เขาแจ้งเนี่ยพี่อยู่ที่กองปราบนะคะ พี่มีที่มาที่ไปแล้วก็
ช่องของพี่เนี่ยมันมีแค่เหลือแค่คลิปทำกับข้าวเพราะคลิปพวกเนี้ยพี่ไม่แน่ใจว่าเขาไปเอามาจากไหนแล้วเอามาได้ยังไงแล้วพี่ไม่ได้อนุญาตนะคะ
วันนี้มาแจ้งข้อกล่าวหาพี่ เดี๋ยวพี่ประกันตัวเสร็จแล้วพี่แจ้งกลับต้องต้องทำเหมือนกันนะคะ ต้องทำเหมือนกัน
เตรียมอะไรมาประกันตัว ก็เดี๋ยวจะมีมาอีกค่ะ ใส่ความพี่ละ ลักษณะที่เขาบอกว่าเป็นคลิปโป๊ที่ออกมาเป็นลักษณะยังไงครับที่เราบอกว่าไม่
ไม่มันเป็นรูปมันเป็นรูปไม่เห็นหน้าคนด้วย
แล้วก็มีแค่นี้เองแล้วก็ไม่เห็นท่อนล่างด้วยเห็นแค่หน้าอกแล้วก็อย่างเงี้ยแค่นี้
ยืนยันว่าเราไม่ได้ ใช่ไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหวคลิปโป๊ไม่มีแน่นอน ใช่ค่ะ
มีการไลฟ์ไหมครับวันนั้น ไลฟ์สดกับเพื่อนแล้วลบไปนานแล้ว
มีการโชว์ภาพนี้ไหมครับ มีการโชว์ภาพค่ะ แต่ว่าก็พี่จะเป็นคนพูดแล้วเพื่อนจะเป็นคนถือ อ่า อืม
แต่คลิปเนี้ยมันลบไปนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ทีเนี้ยไอ้คลิปเนี้ยมันมาได้ยังไง
เพราะว่าพี่ไม่ได้อนุญาตให้เอาไปเผยแพร่ มาได้ยังไง เดี๋ยวก่อน ย้ำอีกทีฮะ
ตอนที่คุณคุณฟ้าเนี่ยไลฟ์สดเนี่ยตอนนั้นมีภาพลามกเล่นกับเพื่อนแต่ก่อน
ไม่ใช่ภาพลามกที่แบบผู้หญิงผู้ชายอะไรกันอย่างนี้ นะเป็น เป็นภาพที่แค่นี้เอง อ่าแต่เป็นภาพ
ประมาณปีไหนเดือนไหน ปีที่แล้วน่าจะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
ปีห้าเก้า ยอมรับว่ามีการไลฟ์สด อ่าปีหกศูนย์ เดี๋ยวนะ ปีหกศูนย์

เล่นกับเพื่อน ไลฟ์สดเสร็จก็ลบเลย เล่นกับเพื่อนอ่า
แต่ตรงนั้นมีการเผยแพร่แล้วถูกไหม

มีการเผยแพร่แล้วใช่ไหม มีการเผย
เดี๋ยวนะคะ มีการเผยแพร่คือเราเผยแพร่
แต่คือณตอนนี้ที่เราเป็นคดีอยู่เนี่ย

ภาพพวกนี้คือเราลบไปตั้งนานแล้วแล้ว
มันมาได้ยังไงเพราะเราไม่ได้อนุญาตให้เอาไป
แล้วช่อง YouTube ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยช่องใคร

เพราะว่าช่อง YouTube มันเช็คได้